โอ้โหได้เวลาลดแรกแจกแถมหรือยังไงไม่ทราบ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
มีมติอนุมัติค่าตอบแทนให้กับพี่อสม.

เป็นเดือนละ สองพัน บาทดีใจกับพี่ด้วยครับ

มือเจ็บไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานครับ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ประชุมนานถึงสี่ชั่วโมง
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านบอกว่าอาการบาดเจ็บที่มือไม่ส่งผล
กระทบต่อการลงพื้นที่ตรวจราชการหรอกนะ

วันนี้ก็นั่งประชุมทั้งวันไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับ
แต่อาจจะปรับกำหนดการลงพื้นที่ให้มันเหมาะสม
เพราะว่ามือยังมีแผลอยู่ต้องระวังการติดเชื้อ
คิดว่าสองสัปดาห์อาการน่าจะหายเป็นปกติ
ตอนนี้นะหยิบปากกาเขียนได้ตามปกติดีเซ็นงานได้นะครับ
เพราะซ้อมเซ็นมาแล้วด้วยนี่นะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่า ต้องลองซ้อมเซ็นยุบสภาหรือไม่
แม่ก็เข้าใจถามนะครับ
ท่านนายกจะตอบว่ายังไงบ้างนะครับเราไปฟังดีกว่า
ก็เซ็นได้ไงความจริง ซ้อมเซ็นมา

ทดลองเซ็นเนี่ยทดลองเซ็นที่จะยุบสภา ไม่

อันนี้เซ็นเพราะว่าจะต้องบางอย่างต้องต้องส่งต่อไปอะไรไปใช่ไหมจ๊

หน้าเหรอก็คืบหน้า
คือการการยุบสภาก็ก็ใกล้งวดลงทุกที

โอ้โหพูดเรื่องนายกมาซะเยอะเลย

นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าที่ประชุมได้เห็นชอบเพิ่มค่าป่วยการ
ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
แล้วก็อาสาสมัครกรุงเทพมหานครหรืออส
จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทต่อคน
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
คุณผู้ชมครับปัจจุบันมีอสมอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน
สส หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็รวมแล้วนะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน
ดีใจด้วยอีกครั้งครับพี่ๆอสมครับทำงานกันหนักครับ